ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถอะดงทงา
ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวา
ขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง
จบเพลงลงไปนี่เรียกว่าได้รับเสียงกรีดร้องต้อนรับ
ประหนึ่งว่าร้องเพราะเหลือเกิน
ทุกคนดีใจนะครับที่ผักบุ้งร้องจบร้องได้

ลีลานายเท่มาก

เมื่อกี้ นึกถึงอะไรบ้างตอนร้อง

ถือว่าทำได้ดีนะตอนร้องเพลงนะ

มา ถึงวินาทีสำคัญ
เอาละ ถ้าผ่านได้นะครับ
ก็เหลืออีกแค่สองเพลงกับสองตัวช่วย
ก็จะได้ตามเป้าหมายที่ผักบุ้งบอกกับพวกเราไว้
คือแปดหมื่นบาท

แต่ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับ
เพราะว่าเพลงนี้ก็คือเพลงที่สาม
มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ผักบุ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ผักบุ้งร้อง
ได้
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

เชียร์กันสุดหัวใจแล้วได้อย่างใจหวัง

จากบทเพลงของเกษมคมสรรครับ

แล้วเป็นที่น่ายินดีว่าที่ร้องไปเมื่อสักครู่
ถูกหมดทุกคำไม่ผิดเลย
ไม่ได้ใช้ตัวช่วย

ร้องได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้น

เพลงหน้าเนี่ยหกหมื่นเท่ากับค่าที่จะเอาเหล็กออกจากขาผักบุ้งได้นะฮะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเหลืออีกสองหมื่นเนี่ย
เอาไปดูแลไปเยียวยาคุณแม่ได้ด้วยนะฮะ

เพราะว่าอันนี้เราก็ยังเด็กอยู่
ควรจะเอาออกซะ ร่างกายมันจะได้ปรับตัวได้
จะได้เดินเหินให้มันเหมือนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ผักบุ้งเรียนจบอะไรลูก
จบปฐมศึกษาปีที่หกครับ

เพราะตอนนั้นผม เป็นโรคสมาธิสั้นครับ
เรียนต่อไม่ได้แล้วพ่อแม่ไม่มีเงินส่งด้วย

คุณพ่อสมาธิสั้นในอาการของผักบุ้งนี่มีอาการยังไงบ้างนะตอนนั้นคุณพ่อ
คือเขาจะอยู่ไม่เฉยครับเล่นสนไปคือไม่สนใจในการเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
มีหน้าเขาถึงสนเพราะเขาเป็นสมาธิสั้น

เวลาครูสอนอะไรนี่ก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่
ครับไม่ได้อะไรเลยจนป่านนี้ลายมือเขายังเป็นไก่เคียอยู่เลยครับ หยุดเรียนมากี่ปีแล้วคะ ก็พอออกปหกเขาก็หยุด
หลายปีครับจนสิบแปด สิบเก้าเนี่ยครับเขาจะเขาถึงจะมาต่อกศน.

เก่งมากเกรดเป็นยังไงผักบุ้ง

เท่มากนะผักบุ้งเห็นไหมถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรดี
ไม่มีทางที่มันจะเป็นไปไม่ได้
มันสามารถเกิดขึ้นได้เพียงแต่เราตั้งใจที่จะทำมัน
ทีเคยมีความฝันอยากเป็นอะไร?
เดิมทีก็อยากเป็นทหารนะครับ

ตอนนี้น่าจะเป็นไม่ได้แล้วเนื่องด้วยประสบอุบัติเหตุ

แล้วตอนนี้ความฝันเปลี่ยนแปลงไปหรือยัง

อยากเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ

แถวบ้านไม่รู้มีสารพัดช่างไหมคุณพ่อ
ปรึกษาครูเขาบอกว่าต้องจบได้วุฒิมสามไปก่อนนะครับ อ๋อต้องได้

เพราะว่าสายอาชีพเนี่ยเห็นด้วยแนะนำ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ เราใช้เครื่องไฟฟ้ากันเยอะมาก

รพัดรอบตัวทุกคนต้องมีกันหมด
ถ้าเราสามารถซ่อมได้ สบายแล้วเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง

สมมุติว่าวันนี้ไม่ได้มารายการร้องได้ให้ล้าน
หรือว่ามาแล้วได้ไม่ครบวางแผนยังไงกับขาเรา
ก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามกรรมนะครับ

นะตอนนี้มีแล้วสี่หมื่น
เพลงหน้าหกหมื่นครับ

กำลังจะมาแล้วตั้งใจให้ดี
อย่าประมาทอะไรที่หวาดเสียว
จะพาพวกเราหัวใจวายตายไปด้วยอย่าทำ

นะ พร้อมยัง

นักสู้ชีวิตของเราน้องผักบุ้งนะครับ

เพลงนี้มูลค่า หกหมื่น บาท

บดแมวอย่างออก

เพลงนี้เก่าแต่เก่า
ไม่รู้จะถูกใจวัยโจหรือ

จ๊าบนี่เพลงนี้

ไปร้องให้สาวฟังบ้างยังไปร้องให้สาวฟังบ้าง
กรี๊ดไหมสาวกรี๊ดมาอ้าวอย่าร้อง

เป๊ะนะ อืม

เราจะได้ไปนี่จัดการซะว่าเราเป็นคน

เราออกไป

ผักบุ้งครับจะสู้

สู้ครับ

เพลงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวช่วย

ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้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

ทุกคนนี่ส่งใจช่วยผักบุ้งหมด

เป็นขวัญใจคนดูในห้องส่งไปแล้ว
ก็เช่นกันผักบุ้งต้องสู้ให้เต็มที่นะคะ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ
สู้

มุงดำดำน้ำซ้ำก็เสือเก่าเก่า
สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา
จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวย
คงมีคนสวยนอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม่
ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามน
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักหน
ให้พี่ได้พ้นความวาเวตาวา
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝน คนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้รังสร้างบ้าน
คิดคิดไปพี่อยากลืมไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการ
ห้องนอนคนจน